เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวของพักก้าวไกลกันหน่อยก็แล้วกัน

โอ้โหนี่เพิ่งออกมาเลยนะฮะ
แถลงการพักก้าวไกลกรณีให้ปฏิพัฒน์สันติพาดา

ก็คือขับออกจากพักให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพัก
คือตามกฎหมายเนี่ยเมื่อสอสอถูกขับออกจากพัก

เป็นสอสอต้องเป็นสมาชิกภาคการเมืองนะฮะ

ก็จะมีเวลาให้หาพักสังกัดใหม่เนี่ย

ตามแถลงการของพักก้าวไกลนะครับ
บอกว่านับจากนี้ไปพักก้าวไกล
มุ่งมั่นเดินหน้าทำงานเต็มที่

จะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา
และเตรียมความพร้อมในการเป็นรัฐบาลที่ดีของประชาชน
ในการเลือกตั้งครั้งถัดไป

และผู้แทนรัศดรของพรรคก้าวไกล
ได้ประชุมร่วมกันเพื่อวางแนวทางการทำงาน

ดังต่อไปนี้มีอยู่หกข้อ
เห็นตรงกันว่าพักก้าวไกลควรเดินหน้าเป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์
เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน

คือชัยธวัฒน์ตุลาธนรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน

เพื่อกำกับทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้าน
การตัดสินใจดังกล่าวจะทำให้สสจากพรรคก้าวไกล
ไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
หรือรองประธานสภาผู้แทนรัศดรได้
ตามที่บรรยัติไว้ในรัฐมนูลมาตรา
ที่ประชุมนะได้รับทราบจากหัวหน้าพัก
และกรรมการบริหารพักก็ได้หารือประเด็นดังกล่าว
กับ นายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนรัศดรของพรรคก้าวไกลแล้ว
โดยนายปฏิพัฒน์ได้แสดงความประสงค์ว่า
ต้องการทำหน้าที่รองประธานสภาผู้แทนรัศดรต่อไป
เพื่อผลักดันให้สภามีประสิทธิภาพโปร่งใส
และยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น ตามที่เคยแถลงไว้ก่อนหน้านี้
รวมถึงเพื่อช่วยผลักดันให้กระบวนการตรวจรับอาคารรัฐสภา
ซึ่งมีสัญญาก่อสร้างมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทมีความโปร่งใส
เพราะฉะนั้นข้อสี่ของพักก้าวไกลนะฮะที่แถลงการบอกว่า
ที่ประชุมจึงเห็นด้วยว่าภารกิจที่นายปฏิพัฒน์ตั้งใจขับเคลื่อนเนี่ย
เป็นการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน
แต่พักก้าวไกลก็ยังคงยืนยันถึงความสำคัญของการทำหน้าที่ฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์
คือหัวหน้าพักต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
แต่ในพักก็จะมีรองประธานไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะฮะ เรื่องนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากนายปฏิพัฒน์ยังเป็นรองประธานสภา
ไม่ยอมลาออกจากรองประธานสภา
ข้อห้าก็เลยมีมติร่วมกันว่าในเมื่อนายปฏิพัฒน์ยังคงยืนยันจะทำงานเป็นรองประธานสภา
จึงจำเป็นต้องให้นายปฏิพัฒน์ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคของพรรคก้าวไกล
แล้วข้อหกก็บอกว่าหวังว่าแม้ว่านายปฏิพัฒน์จะไม่ได้เป็นสมาชิกพักเก้าไกลอีกต่อไป
แต่ก็จะขับเคลื่อนนโยบายตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้
แล้วก็วางตัวเป็นกลางต่อทุกภาคการเมืองในการทำหน้าที่ รองประธานสภาผู้แทนรัษฎรต่อไป
ก็เอาเป็นว่าก็ต้องรอดูแล้วล่ะนะเพราะว่า เขากำหนดเอาไว้อะ
ว่าพักการเมืองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลใช่ไหมแล้วหัวหน้าพักการเมืองจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
พักนั้นต้องไม่มีประธานสภาหรือรองประธานสภาไม่มีรัฐมนตรีด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อรองอ๋องยังยืนยันว่าไม่ลาออกจากรองประธานสภา
พรรคก้าวไกลก็ต้องให้ออกจากพรรค ไม่งั้นก็มันมันติดล็อกกัน
แล้วเดี๋ยวก็จะเสนอคุณชัยธวัฒน์เนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ส่วนคุณคุณปฏิพัฒน์ก็มีเวลาในการหาสังกัดพักใหม่เนี่ยสามสิบวัน